สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ให้เยอะค่ะ มาแล้ว ข้าวใส่ สดกันลูก ไม่แองจี้ พี่หนุ่มอะ
มาถึงแล้วแต่ว่า ไม่เขาขอแวะเข้าห้องน้ำแป๊บนึง เขาเดินมากับเราไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเพราะทางเดินมันมีทางแยกไงพอเดินปุ๊บแล้วมันมีทางแยกขอแยกแป๊บนึง
อะไรอย่างนี้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่หนุ่ม ช่วงนี้แบบอยากอยู่ใกล้กันไว้
ฉันเชื่อเธอเชื่อ ยังไง วันนี้เป็นยังไงอะหยุดนับยอดเถอะ ไม่อยาก ไม่อยากนับยอด
จริงค่ะเพราะว่ายอดสำหรับวันนี้มาแล้วนะพี่หนุ่มมา
คุณหนุ่มสวัสดี อ้าว อ้าวเขาบอกให้มาทางนี้ เขาบอกให้มาทางนี้
เอามามาที่เรามาที่เราวันนี้ต้องบอกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่นะคะ
ทะลุสองหมื่นรายไปแล้วค่ะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง ราย
ในขณะที่ติดเชื้อเข้าข่าย เอ ที เค วันนี้ค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเก้าสิบ ราย
ถ้ารวมกันแล้วก็ประมาณสัก สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ราย
ในขณะที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะก็เพิ่มมากขึ้นนะคะสามสิบเก้ารายด้วยกัน
วันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคก็มีการแถลงข่าว
ภายหลังจากที่สบคมีการประชุมชุดใหญ่วันนี้แล้วเสร็จนะคะ
เรื่องของผล จากมาตรการป้องกันควบคุมโรคมีการเปรียบเทียบผู้ติดเชื้อรายใหม่
พบว่าสถานการณ์จริงของผู้ติดเชื้อเนี่ยมันไต่สูงขึ้นค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตแม้ว่ากราฟเนี่ยจะยังดูต่ำแต่ก็มีทิศทางที่กำลังสูงขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ
ในส่วนของการแบ่งพื้นที่สีตอนนี้ยังคงเดิมค่ะ
พื้นที่ควบคุมสีส้ม สี่สิบสี่ จังหวัด พื้นที่เฝ้าระวังสูงสีเหลือง ยี่สิบห้า จังหวัด
พื้นที่นำร่องเรื่องของการท่องเที่ยวสีฟ้าเนี่ยค่ะแปดจังหวัด
แล้วก็จังหวัดอื่นๆที่ดำเนินการบางพื้นที่อีกสิบแปดจังหวัด สำหรับอัตราการครองเตียงทั้งประเทศ
คุณหมอบอกว่าอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งก็อยากจะให้สำรองเตียงเอาไว้ให้ผู้ที่มีความเสี่ยงสูง
ส่วนประเด็นเรื่องของสายด่วนนะคะที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามีคนโทรเข้าไปมากมายคับคั่งเลยค่ะ
ก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันช่วยเหลือประชาชน
ให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงจริงเพราะว่าตอนนี้หลายคนบอกเลยว่าโทรเข้าไปโทรไม่ติด ไม่ติด
โทรแบบโทรทั้งวันโทรไปหลายๆเบอร์ทุกที่ทุกทางที่จะให้โทรไปได้เขาโทรกันไปก็คือโทรไม่ติดนะคะ ทีเนี้ยถ้าเกิดในกรณีที่บางคนบอกว่าเอาอาการฉันยังดูเป็นสีเขียว
ก็จะต้องมีการแยกกักออกไปทำให้ต้องออกมาอยู่ข้างนอก
คุณหมอบอกว่าในส่วนนี้ก็ต้องได้รับการดูแลอย่างทั่วถึงแล้วก็เร่งด่วนเหมือนกัน
เพราะเรามีการเห็นภาพหลายคนที่ตอนนี้แบบอ้าวที่บ้านติดโควิด
ตัวเองติดโควิดแล้วก็ไม่อยากให้คนที่บ้านติดก็กลายเป็นว่าต้องออกมาอาศัยอยู่ข้างนอก
ริมทางบ้างหน้าธนาคารบ้างตรงไหนก็

คุณอนุทินบอกเมื่อวานไงว่าไม่มี
คุณหมอก็บอกว่าเตียงก็คือยังมีนะ
ตอนนี้มันเลยกลายเป็นว่ามันมีคำถามออกมาอ้าวเตียงยังมี
แต่ทำไมถึงมีผู้ป่วยที่ไม่เข้าในระบบมันอยู่เยอะจังล่ะ

เพราะว่าทยอยปิดกันไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว

อาจจะต้องกลับมาใช้โรงพยาบาลสนามอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า
เนี่ยตอนนี้บอกว่าทางพื้นที่กรทมเอง

อีกเก้าร้อยเจ็ดสิบเตียงในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปถามอีกว่านี้ยืนยันใช่ไหมคะ

แล้วก็ทำความเข้าใจกับระบบของตัวเองด้วย
ว่าตอนนี้จริงแล้วประชาชนสามารถ
เข้าถึงได้ไหมมันมีรอยรั่วตรงนี้แหละที่แบบอ้าวเตียงยังมี
แต่ทำไมคนถึง เข้าไปรักษาไม่ได้ในกรณีที่บางคนเนี่ย ไม่พอ
ป่วยแบบอาการแบบเยอะแล้วอะ แต่ถ้าสมมุติจริงแล้วตามโรงพยาบาลทั่วไปอะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าเต็มนะเต็มเกือบทุกจังหวัดแล้วนะ นี่แหละ ค่ะก็ถ้าสมมุติว่าเราเปิดเปิดตารางของอัตราการครองเตียงสำหรับผู้ป่วยแบ่งกลุ่มสีเนี่ยเราก็จะเห็นว่ายังพอ อืม
แต่ก็น้อยมากเพราะว่ากลุ่มเส้นได้บอกเองชัดเจนว่าสีเขียวเนี่ยเต็ม เต็มเลยแต่สีเหลืองกับสีแดงเนี่ยยังพอแบบว่ามีบ้างนะคะ อืม อืม
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่สบคบอกก็คือว่าเขาจะมีการประชาสัมพันธ์
สร้างการรับรู้นะคะโดยการเน้นย้ำเรื่องของผู้ป่วยสีเขียวที่ไม่มีอาการนะคะ
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยผู้ป่วยสีเขียวส่วนใหญ่เนี่ย
ที่เข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลต่างต่างนะคะทางโรงพยาบาลจะเบิกค่าหัวเนี่ย
หัวละสองพันถึงสองหมื่นบาทต่อคนซึ่งเขาบอกว่าเกินความเป็นจริง
แต่ในส่วนของผู้ป่วยสีแดงที่มีอาการหนักสามารถเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลได้ทันที
เน้นย้ำว่าผู้ป่วยสีเขียวที่ไม่มีอาการให้ดูแลแล้วก็รักษาตัวที่บ้าน
หลายคนก็กังวลนี่แหละค่ะว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นรักษาตัวที่บ้านก็ได้
แต่มันไม่มียาไม่ได้มีการคอนเนคกับคุณหมอ
หลายคนก็จะแบบอ้าวแล้วฉันจะกินยายังไงเนี่ยค่ะอย่างที่บอกไปว่าถ้า
จะให้กักตัวที่บ้านระบบอาจจะต้องเข้าถึงนิดนึงมีการส่งยาหรือว่า
เรื่องของการเดินทางเข้าราชนาจักรไทยจากเดิมเนี่ยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งคือการปรับลดวงเงินประกันภัยคุ้มครองจากเมื่อก่อนนี้เนี่ยค่ะ
อยู่ที่ห้าหมื่นดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ก็จะปรับลงมาให้เป็นไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
บังคับใช้คือหนึ่งมีนาคมสมมุติใครจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ลงทะเบียนได้วันที่หนึ่ง เข้ามาเนี่ยก็คือเริ่มวันที่เจ็ดในการตรวจแบบนั้นนะคะ
แต่คุณก็ยังต้องพำนักในระบบของ ชาพลัสชาเอ็กซ์ตร้าพลัสนะคะหรือว่าจะเป็น
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคือต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ตามกระทรวงสาธารณสุขกำหนดไม่ต่ำกว่า สิบสี่ วันก่อนการเดินทาง
เคใช่ทำเป็นแบบนั้นไปก่อนนะคะแต่เขาบอกว่าในอนาคตข้างหน้าในมาตรการของเดือนเมษายน
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอีกก็ต้องรอดูว่าจะมีการตรวจเข้ามาอย่างไร

เขาบอกว่าตอนนี้ในประเทศเราของเราเองเนี่ยอย่างเช่นล่าสุดชุมชนตรวจหนึ่งร้อยหกในโรงพยาบาลชุมชน
อันนี้ที่นครศรีธรรมราชใช่ไหม

กระทั่งเขาบอกว่าตอนนี้แม่แม่ลูกอะแม่ลูกคนนึง
ที่เขาต้องเอาผ้าอ้อมเด็กขึ้นมาโบกว่าเฮ้ยเขาไม่มีเตียงนะหรืออะไรอย่างนี้

แต่ในขณะที่ต่างประเทศเองเขาก็เริ่มมีการปรับลดมาตรการต่างไปนะคะ
ผลตรวจก่อนการเดินทางเข้าประเทศนะคะอันนี้มีผลตั้งแต่หนึ่งเมษายน
เขาจะยกเลิกมาตรการโควิดทั้งหมดเนี่ยเริ่มหนึ่งเมษา
อันนี้สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเดินทางเข้าได้ไม่ต้องกักตัว
ข่าวดีในรอบสามปีสำหรับญี่ปุ่นที่บอกไว้ว่าจะเตรียมผ่อนปลนให้ต่างชาติสามารถเดินทางเข้าประเทศได้
จะเริ่มให้ขอวีซ่าใหม่ได้สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้อันนี้ต้องรอติดตาม ต้องขอต้องรอติดตามของญี่ปุ่นอีกทีนึงเพื่อความชัดเจน
เวียดนามอันนี้พร้อมเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะสิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ เนี่ย เวียดนามบินได้แล้ว
ข่าวดีไต้หวันเตรียมเปิดรับนักท่องเที่ยวคาดว่าไตรมาสสามของปีนี้
อสเตรเลียผ่อนคลายมาตรการไฟเขียวเรียบร้อยให้ต่างชาติเดินทางเข้าไป ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อังกฤษก็เตรียมตัวอยู่ร่วมกับโควิดจะมีการประกาศยกเลิกกฎควบคุมโรค
รวมทั้งยกเลิกเรื่องของการกักตัวที่บอกว่าต้องอยู่ที่บ้านห้าวันหากพบเชื้อค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ว่ามาตรการต่างจะเป็นยังไง
อเวย์ก็เหมือนการประกาศยกเลิกมาตรการโควิดเกือบทั้งหมดแล้ว
ติดเชื้ออันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องกักตัว

ผู้ติดเชื้อไม่ต้องกักตัวเป็นแบบนั้นกันเลย
มาเลเซียก็พร้อมแล้ว

สวีเดนประกาศว่าโควิดจบแล้วเลยนะคะ
ยกเลิกการตรวจหาเชื้อมาตรการต่างก็คือ

ตอนนี้เขาบอกประเทศไทยของเราก็อีกแป๊บนึงป่ะ อืม

ไม่รู้แต่ถ้าสมมุติทั่วโลกเขาเปิดกันหมดแล้ว

ซามันไม่ได้หมดนะแต่วันนี้เราจะอยู่กับมันได้ยังไง
โรคอะไข้เลือดออกหมดไปยังอะก็ยังไม่หมด

แต่บางทีคุณภาพชีวิตที่มันควบคู่กันไป

บางครั้งไม่ใช่แบบเออมันต้องชัดเจนจริง
มันถึงจะทำให้คนในประเทศเราแบบ

ใจมันจะได้แบบว่ามั่นใจอะ เมื่อวานยังนี่กันเลยตกลงอะยูเซฟได้แล้วอีกวันเดี๋ยว
ยูเซฟไม่ได้ยูเซฟยกเลิกอย่างเงี้ยแม่ เขาเป็นการทบทวนเอาง่ายๆว่าจริงๆแล้วว่าถ้าสมมติวัคซีนมันถึงอะ

วัคซีนที่เราฉีดกันมาสองเข็มแรกอะ

ก็อย่างที่เมื่อวานเรามีการไล่เรียงกันไป หนุ่มเธอใช่ใช่อะไร
เธอต้องอ่านข่าว คุณจะดูเรื่องอะไร ไม่ผมกำลังดูอยู่
ก็สรุปว่าเหมือนเวลามันกำลังจะหมดไง

เชิญเชิญค่อยมาว่าเรื่องของบุญบันเทิงอีกทีนึงแล้วกัน

เยอะเมื่อวาน ไล่เรียงก็ฉันบอกเมื่อวานฉันไม่
มีแขกรับเชิญไง เมื่อวานไม่มีเหรอทำไม
โอ้ฉันต้องเอาลูกน้องฉันขึ้นไปเต้นเธอไม่เห็นเหรอ
ส่งมาให้หนูดูบอกว่าแขกที่จะมารายการพี่ก็คือติดโควิดแล้ว

โกโกวาก็ต้องขอด่วนนะเธอ

ฉันอยู่ไหนก็เอาลูกน้องฉันเต้นไงเธอ
เพราะว่าวันก่อนที่เราถ่ายรายการสามแซ่บกัน
ก็ปรากฏว่ามีคุณทอยก็ต้องกักตัว
แต่ว่าแกตอนนั้นไม่ได้แกไม่ได้ติดนะ
แต่แกไปเจอคนที่ติดมาก็ต้องกักตัว

คือกักตัวเนี่ยคำว่ากักตัวตอนนี้นะ

เดินขบวนติดโควิดกันเยอะมากเลยนะฮะ

กำลังเจียวจ้าวอยู่เรื่อง คอร์เซ็นเตอร์ใช่ไหม อ่าเรื่องเรื่อง เบอร์
เบอร์โทรศัพท์ หลุดไม่หลุดน่ะเหรอ พี่ก็เหมือนกัน
นะคะหลุดตอนแรกหนูนึกว่าในสามคนมีน้องคนเดียว ไม่มีพี่ด้วย
ในหนึ่งแสนคนนั้นเราแจ็คพอร์ตด้วยกัน ค่ะ ใช่ ฉันรอด อะโอเค ไปดู
กรณีของโควิด สิบเก้า ต่อนะฮะก็เหล่านักแสดงแล้วก็คนในวงการบันเทิงเนี่ย
ก็พาเรทกันเลยคือติดโควิดกันเยอะมากเลยนะครับ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีคุณหน่อยบุษกร

คุณเจมส์จิคุณเจมส์จีรายุทธ์ก็บอกมาหมดแล้ว
ล่าสุดวันนี้นะฮะก็คือมีคุณเกรทวรินทร์

อเล็กอเล็กธิรเดชเนี่ยนะฮะอ่า
ทางช่องเจ็ดก็มีน้องแชปก็ติดแล้ว
ก็ติด ก็ติด น้องส้มมารีน้องส้มมารีก็ประกาศแล้ว หลายคนหลายคนเนี่ยนะฮะ
คือเดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์พรุ่งนี้พรุ่งนี้รอให้เขาประกาศกันเองอีก
เพราะว่าวันนี้มารอผล อาร์ ที พี ซี อาร์ กันไง หลายหลายคนอีกเยอะ หมายถึงใคร
อีกหลายคนอีก แต่วันนี้ แต่วันนี้ที่ผมทราบมาผมทราบมาตั้งแต่ตอนเช้าคือเกรซ เดี๋ยวรอยก็ประกาศกันเอง
เพราะว่าก็คุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เอ่อ ก็ก็ปรากฏว่าวันนี้ก็คือ
ก็รอให้เขาประกาศเองเขาก็ประกาศแล้ว อืม ใช่ให้เขาประกาศกันเองดีกว่า อืม
เขาประกาศกันเอง อืม คนก็อาจจะรอจังหวะ เหมือนรอ
อย่างช่องเจ็ดอย่างเงี้ยอะน้องแชปน้องอะไรพวกดาราช่องเจ็ดก็ติดกันแล้ว
เริ่มติดกันแล้ว อืมนี่จริงจริงพรุ่งนี้หนูต้องไปถ่ายละคร
ปรากฏว่าพอดีมีพี่ทีมงานตรวจมาเจอก่อนพรุ่งนี้เลยไม่ต้องไปกอง
แล้วก็มีใครนะนักร้องที่ที่ ที่คุณทอยไปเจอ ส้มมาลี อ๋อคุณน้องกิตทีมันดาว อ่า
เป็นดาวใช่ไหมค่ะอันนั้นติดทั้งวงทั้งวงเลยใช่ค่ะอ๋อเหลือคนเหลือคนนึงเนอะเออ ก็ไอ้แพทเคียกำลังจะเล่นคอนเสิร์ตหูดีใจ
มากจะเล่นคอนเสิร์ตปรากฏว่ามือเบสติดก็ตอนนี้ก็กักตัวหมดเลย
อืม เอ๊ะมีวงกลาหรือเปล่าแม่ วงกลาเดี๋ยวรอให้เขาไม่รู้กำลังกักตัวกันอยู่
แต่ละคนเดี๋ยวจินนี่เขาจะประกาศออกมาแต่ละคนละคนเลยว่าทั้งหมดในบริษัทมีใครกันบ้างเนาะ
ครับคือเชื้อตัวนี้มันติดเร็วนะ

จริงเหรอมันจะดีรุนแรงมากกว่า
แต่ก็คงต้องรอดูต่อไปไม่รู้ยังไงเพราะว่ามันยังยัง ไม่รู้อะไร มันยังใหม่
ก็มีการพูดกันแบบนี้แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องรอดู
แต่เขาบอกว่าเอาง่ายถามมาส่วนใหญ่เนี่ย
ถ้าสมมุติเริ่มเจ็บคอเจ็บคอ
คือคืออย่างนี้ตอนนี้มันมันก็ลำบากถูกป่ะเพราะว่าเราก็ต้องอยู่ร่วมกับมันให้ได้อยู่
ว่าเราจะปฏิบัติตัวกับมันยังไง คือเราจะไปตอนเนี้ยณวันนี้เราจะไปโทษใครไปบ่อย มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะว่าอะสมมติอย่างเงี้ยเราไปห้างไปเดินเล่นห้างหิวเราเดินเข้าไปนั่งกินข้าวอย่างเมื่อวานอย่างเงี้ย ไม่ได้มันอยู่ในอากาศ
พี่ไปตัดผมเสร็จตอนเย็นพี่ก็ไปนั่งกินข้าว

ในระหว่างที่แบบกินงานอยู่กินข้าวอยู่ในร้านอาหารอย่างเงี้ย

พี่ก็ยังไงวะอะโอเคก็เปิดปุ๊บ

คือถ้ามันจะกลัวขนาด นี้มันกลับไปกินที่บ้านกันแล้วกันโอ้ ยตายแล้ว

ต้องอยู่ให้มันได้อย่างเมื่อวานฉันไปงานวันเกิดเขาให้ของขวัญเสร็จปุ๊บอยากจะอยู่ต่อจากเพื่อนเยอะ ๆอยู่ไม่ได้อะ เออตอนนี้ก็ เราก็ต้องระมัดระวังให้มากที่สุด แต่ว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งอันนี้คือคือแนะนำเลยคือสมมุติว่าเราต้องไปร่วมงานสักงานหนึ่งอะคุณจะต้องคุยกับทางเจ้าของงานด้วยว่าเฮ้ยเรา ตรวจ เอ ที เค ตรวจ เอ ที เค กัน

มันมันล็อกไปชั้นหนึ่งก่อนแล้ว แต่ เอ ที เค ก็ไม่ใช่จะเจอเสมอไป มันก็ไม่ได้
อะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายตรวจไปเข้าไปสักสามสิบคนตรวจหมดแล้ว ไม่เจอ
แล้วไปติดเนี่ยมัน ก็ช่วยไม่ได้แล้ว ไง ถูกไหม มันก็ช่วยไม่ได้แล้วอะโอ้ โหหนักเลย ใช่ก็ใช่ไง วันนี้ทุกงานอะฉันไปงานแต่งงานฉันไปงานวันเกิดอะไรเงี้ยทุกคนตรวจ เอ ที เค หน้างานหมดเลยนะ ใช่อ๋อ เพราะว่า
สมมติถ้าเกิดอยู่ดีต้องต้องปิดต้องนู่นต้องไม่ให้ มันก็ไม่ได้อีกละเพราะว่า เออมันทุกอย่างมันก็แบบย้อนหลังกลับไปอะวันนี้มันต้องคุย ไม่เดินเลย
ข้างหน้าไปย้อนไปข้างหลัง มันไม่ใช่ไม่ใช่มันมันต้องเป็นอย่างนั้นไงถูกป่ะ อุ้ยหนุ่มเลิศหนุ่มเก่ง
ตลอด แต่ละกองฉันว่ากำไรละครกำไรรายการอะหมดไปกับค่า เอ ที เค หมดแล้ว ใช่ อันนี้เรื่องจริง อะอย่างนี้เล่าให้ฟังนะ เชื่อไหมพี่เองเนี่ย เอ่อ วันหนึ่งเนี่ยบางทีตรวจถึงสามครั้ง เช้ากลางวันเย็น กำไรที่เราควรจะได้ จริง เช้ากลางวันเย็นเลยใช่ไหม
นะบางทีแต่ไม่ใช่ตรวจเองนะแต่เป็นเพราะว่าเราต้องไปทำงานที่นี่ปุ๊บ เขาไม่ให้เราเข้าอะก็ ต้องตรวจบอกผมตรวจมาแล้วเขาบอกไม่ได้ขอตรวจ อย่างเงี้ยอย่างไปโพลีพลัสตอนอย่าง เขาไม่ให้เข้าอะ อืม

หนึ่งค่ะติดโควิดสามครั้งแล้วอะ ติดมาสามรอบแล้วอะ อืม อืมอืม แล้วเป็นไรไหม เขาเป็นอะไรลองโควิดไหมพี่ ไม่รู้เขาเป็นลองโควิดไหม คือตอนนี้ไอ้ไอ้โควิดติดแต่ไม่กลัว แต่คราวเนี้ยมันจะหาบทสรุปว่าไอ้ลอง
โควิดเนี่ยเอฟเฟกต์ของแต่ละคนมันจะเป็นยังไง ซึ่งตอนเนี้ย โอ้ ก็หายใจบางทีหายใจไม่ทั่วท้อง อ่าเหนื่อยง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ไงอย่างพี่ ช่างแต่งหน้าเขาก็บอกอยู่ว่าเวลา
หลังจากที่เขาหายแล้วเนี่ยเวลาเขาวิ่งเขาวิ่งได้ไม่เท่าเดิมแล้ว ออกจากที่แบบเคยออกกำลังกายได้นานขึ้นตอนนี้มันก็จะเหนื่อยง่ายขึ้น อย่างเงี้ยอืม อืม มันเหมือนหนังซอมบี้เลยเนาะ แต่ว่ายังไงซะแบบอันนี้คืออยากจะเตือนคน
ที่ดูอยู่นะอย่างผู้เท่าผู้แก่อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็เหมือนกับกลัวอะไร
ก็ได้คือใต้ผิวหนังก็ชิวๆอะมันก็ไม่ได้ไม่ได้แบบมีคงมีไข้ไม่ได้แบบอะไรมากอะไรเงี้ยมันใช้แค่
แบบโดสมันน้อยกว่าแต่ว่ามันก็คือภูมิมันก็ขึ้นเหมือนกันเลย
ไปที่ศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อ แต่บางที่เขาก็ยังยังยังไม่ให้ไงอืม เนาะ วันนี้มีอีกหนึ่งข่าวที่คนเขาเล่ากันคือไปซื้อบ้านมือสอง โอ้โหตายแล้ว ค่ะ

ก็บางทีอาจจะแบบว่ามันเปิดหรือเปล่าก็เลยฝังฝังฝังหรือเปล่าเธอ

ว่าสรุปแล้วมันคืออะไรฝังทำไมบางคนบอกเฮ้ยหรือมันสกปรก
เขาต้องไปซุกหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เราก็ไม่รู้กันล่ะ
สวัสดีค่ะขออนุญาตสอบถามหน่อยซื้อบ้านมือสองมาค่ะ
กำลังจะรีโนเวทขณะที่ช่างกำลังลื้อบันไดขุดเสาบันไดขึ้นมาปุ๊บ
เจอกางเกงในเก่าเปื้อนเลือดอยู่ใต้เสาบันไดหลุมละอันนี้คงน่าจะเป็น
หลุมละสามตัวทั้งสี่หลุมเลยนะบอกสีด้วยสีขาวสิบเอ็ดตัว
สีดำอีกตัวหนึ่ง อยากทราบว่าเขาฝังทำอะไรคะ
กรณีเป็นข่าวเอ่อนี้ขึ้นมาปุ๊บก็เลยถามว่าหนึ่ง
ไอ้ที่เขาฝังฝังกันเนี่ยเขาฝังทำอะไรสองกรณีเป็นทีมช่างฝังเนี่ย
ฝังเพื่ออะไรบ้างคะหรือเราผู้เข้าไปอยู่ใหม่เนี่ย
ต้องแก้ไขยังไงบ้างบอกตามตรงตอนนี้นางกลัว
แต่นางซื้อบ้านมาแล้วนะฮะอย่างนี้ต้องถามหมอปลาหรือเปล่า
ต้องต้องถึงหมอปลาอีกแล้ว ต้องถึงหมอปลาอีกป่ะเพราะทุกอย่างทุกเรื่องถึงหมอปลาหมดเลย
หลังจากนั้นปุ๊บก็ข่าวก็ถูกแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ต
ไปเชิญท้าเวสุวรรณเข้าบ้านเลยค่ะ เหรอ ให้ท่านช่วยปกปักรักษาคุ้มครอง นั่นไง
ทุกคนที่อยู่ที่บ้านบางคนบอกอืมสำหรับผมมันคือขยะ
เอาไปทิ้งก็จบ นะฮะหรือถ้าสมมุติแบบว่าหรือจินตนาการล้วนหมอปลาต้องเข้าแล้ว
ถ้าสมมุติอย่างนี้ถ้ามุติเขาเอาความคิดตัวเองนะ

เอาจริงๆคือจะต้องเดี๋ยวมันจะวุ่นวายอะที่จริงดีที่สุดคือเอาเกลือมาโรยอะ เอางี้สินแสท่านไหนที่รู้จักเราสองคนอยู่ช่วยส่งมาบอกหน่อยว่าต้องทำยังไง มันเดี๋ยวนะเขา จะเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเดี๋ยวต้องมีคนส่งมาเชื่อดิ สินแส ทั้งหลายโทรหาช้างหรือโทรหาเออโทรหาปราณ เออ อยาก จะถามหน่อยว่าเออถ้าสมมติเป็นคุณคุณทำกันยังไงแต่ถ้าตัวเองเขาจะได้ยินมาถ้าเจอของอย่างเงี้ยเขาจะใช้เกลือเนี่ยโรยแล้วก็ทิ้งเกลือไว้เลยสามวันห้าวัน อืม สาเหตุเราคงหาสาเหตุไม่ได้แล้วแม่เนาะเขาฝังไว้ทำไมมันนานอะ ก็มันผ่านมาแล้วก็ไปซื้อบ้านต่อจากเขาแสดงว่าเราก็ต้องไปถามว่าไอ้เจ้าของบ้านเดิมอะเป็นยังไงบ้าง
บ้านที่คุณซื้อมา อุ้ย ตกใจ กำลังพูดอยู่แล้วประตูแอดนี่ ผมคิดว่าของ โถหนุ่มยาสีฟันเธอฟันขึ้นไปขึ้นไปในสาม วินาทีน่า ตกใจหมดตกเป็นยังไงบ้างอะพี่หนุ่มใช้รูปไปตัดต่อบอกว่าฟันจะงอก ภายในสามวิเนี่ย โอ้โห เขา ไม่ใช่มีรูปผม คนเดียวนะยาย่าก็มี มีรูปหลายคนเลย ไม่แต่เขาติดตรงคำว่าฟันในสามวิหนุ่มกรรชัยไง มัน มันไม่ใช่ไงมันจะผม
เขาบอกว่าคือ คือเขาบอกว่าเป็นคนเป็นคนต่างต่างต่างชาติ อยากลองดีหรือเปล่าพี่
แววมาอย่างนั้น เขาเลือกรูปพี่ทำไมอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันไงหลายคน เลือกหลายคน พี่หนุ่ม ด้วย คนที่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
มาได้ใส่เลยปึ๊ก ถ้าผมขึ้นเร็วว่าไปอย่างพี่เนาะ วันนี้เดินไปช่องสามคนก็มาถามบอกเดี๋ยวขอดูฟันที่ขึ้นใหม่หน่อย บอกขึ้นอะไร ผมไม่ใช่มันกลิ่นปากใต้แมสเท่านั้น นี่ อ่านี่ต้องโฆษณาให้ถูกจุดด้วยถูกไหม แต่เขาลืมไดคัดออกนะกลิ่นปากใต้แมสก็ยังอยู่ข้างๆนะ

ยังมีโซโลแกนนี้อยู่แต่แบบว่าฟันขึ้นในสามวินาที
ฟันในสามวิหนุ่มกัญชัยฟันในสาม
ภาพที่มาใช้แต่ก็คือลบไม่หมดอะ

ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง ได้แค่นั้นตอนนี้

มันก็เป็นพ่อคุณก็ต้องรับเผื่อเขามีธุระอะไรด่วนหรือเปล่า
ก็ไลน์มีเธอก็พิมพ์ เหรอ โอ้

มีการแฉวิรกรรมของรองพอ
เรียกให้ไปหาที่บ้านนะคะอาสาบอกว่าฉันจะเพิ่มเกรดให้

แฟนเพจรับน้องสร้างสรรค์ระดับโคตรมหาการ
แม่ชื่อเพจนะคะได้โพสต์ข้อความระบุ
บอกว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของการที่ครูคุยกับนักเรียน
แบบนี้ตามภาพพิกัดโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมิ
โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่านและแสดงความคิดเห็นนะคะ
ท่านใดมีเรื่องที่ต้องการแฉเออไม่ใช่ประชาสัมพันธ์
ครูที่นิสัยดีของโรงเรียนนี้หลังไมค์มาได้เลยนะคะ
ข้อมูลน้องจะเป็นความลับซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นได้ถูกแชร์ออกไปเป็นจำนวนมาก
จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์โรงเรียนม่วงเหลืองย่านถนนบรรณาการ
ทั้งนี้แฟนเพจก็มีการเผยภาพบทสนทนาระหว่างคุณครูกับนักเรียนนะคะ
โดยครูเนี่ยให้นักเรียนมารับใบปอพอที่บ้านรวมทั้งมีการพูดในเชิงคุกคามทางเพศ
แล้วก็อาสาบอกว่าจะช่วยทำให้เกรดดีขึ้น
ซึ่งส่วนใหญ่ระบุบอกว่าครูรายดังกล่าวเนี่ยมีตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนเลยนะคะ
ล่าสุดผู้อำนวยการโรงเรียนเปิดเผยบอกว่าทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจ
หลังจากทราบข่าวเนี่ยก็ได้รายงานไปยังสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเบื้องต้นแล้ว
ซึ่งทางโรงเรียนมีคำสั่งตั้งคณะกรรมการเข้ามาสอบสวนข้อเท็จจริงเรียบร้อย
โดยให้กรอบเวลาในการดำเนินการไม่เกินเจ็ดวัน
รวมทั้งจะเรียกรองผู้อำนวยการเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อไป
ยืนยันบอกว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทางด้านนักเรียนหญิงชั้นมสามรายหนึ่งเขาก็บอกค่ะบอกว่าไม่อยากให้ครูมาทำลักษณะหื่นกามแบบนี้
อยากจะให้มีการดำเนินการอย่างเด็ดขาดโดยครูที่เป็นรองผอรายนี้เนี่ย
ย้ายมาอยู่ที่นี่ได้หนึ่งปีแล้วและก็เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับนักเรียนนะคะ
บ่อยครั้งด้วย ไปฟังเสียง นักเรียนกันว่ายังไงค่ะ

ผมได้มอบหมาย คณะกรรมการไปว่าจะต้องดำเนินการ
ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายให้เร็วที่สุดครับ
ที่เกี่ยวข้องนี้ท่านแจ้งเบื้องต้นมาว่าอย่างไรบ้างไหมครับ ตอนตอนนี้ผม

กรณีคล้ายแบบนี้เลยเหมือนกัน
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแท็กซี่หัวร้อนนะครับ
ก็คือ หาเงินทอนไม่พอเกรี้ยวกราดใส่ผู้โดยสารแบบปาเงินใส่นะฮะ
ลองไปดูหน่อยนะฮะ ลองไปดูเอาคลิปมา ทำไมจะต้อง มึงเงียบปากไปเลย เงียบได้ไงก็หนูให้ตังค์พี่ดิเนี่ย แล้วไงยิงกูทำไมเพื่ออะไร กูก็ถ่ายมึงเหมือนกันน่ะมา ก็ถ่ายดิเนี่ยหนูให้ตังค์พี่อะพี่ทำไมต้องโวยวายใส่หนูอะ
หนูไม่ได้เสียมารยาทกับพี่นะพี่มาขึ้นเสียงกับหนูทำไม
มาตะโกนใส่หนูทำไม หนูขึ้นรถหนูจะรู้ไหมพี่มีตังค์ ไป
พี่มีตังค์ย่อยทอนทอนหรือไม่ทอนอะ คือมันโอน

บันทึกเลย หนูไม่แคร์ว่าหนูไม่ผิด หนูเป็นผู้โดยสารเนี่ยหนูขึ้นมาเนี่ย เนี่ยดูที่ เอาไป
ดูมันทำเนี่ย ดูเนี่ยดูไว้เนี่ย อืม เนี่ยฮะเห็นไหมฮะคุณผู้ชมครับ
คือเรื่องนี้ครับเพจอีซ้อขยี้ข่าวนะฮะ
เขาเผยแพร่คลิปวีดีโอระหว่างคนขับแท็กซี่กับผู้โดยสาร
ระบุว่าแค่เงินทอนไม่พอหรือหาทอนไม่ได้ไม่เห็นต้องหัวร้อนตะคอกใส่ผู้โดยสารเลย
และยังปาเงินใส่เขาอีกไม่เข้าใจว่าทำไมลุงแสดงพฤติกรรมเกลี้ยกล่อมแบบนี้
หรือเห็นว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวเลยกล้าทำแน่จริงนี่นะฮะ
โดยคลิปนี้คุณผู้ชมครับ ผู้โดยสารเนี่ยเขาพูดนะฮะ
บอกว่าทำไมต้องขึ้นเสียงใส่อารมณ์ก่อนที่คนขับก็จะบอกไปนะ
บอกว่าให้เงียบปากไปเลย บอกเงียบไปเลยแล้วก็จะคอมมาถ่ายคลิปกูทำไม
นี่จากนั้นคนขับแท็กซี่นะฮะก็นำโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย
แล้วก็บอกว่ากูถ่ายบ้างก็ได้มึงถ่ายกูถ่ายบ้างก็ได้นี่ผู้หญิงก็บอกว่า
พี่มาตะคอกหนูทำไมล่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะ
ก็มีการประทะคารมกัน หลังจากนั้นนะลุงคนนี้ครับ
ก็ปาเงินใส่ ล่าสุดอีซ้อขยี้ข่าว
โพสต์รูปภาพพร้อมกับอัปเดตข้อความเพิ่มเติมบอกว่า
คุณลุงที่เป็นแท็กซี่เกลี้ยวกลาด
ท่านเป็นตำรวจนครบานด้วยนะคะ

ยังไงให้เกียรติในหน้าที่การงานของตัวท่านเองด้วยนะคะ

มันมีเรื่องอะไรกันมาเนี่ยมันเนอะ

ไม่รู้คุยอะไรกันมาก่อนแน่นะ

ข่าวจริงอันนี้ สะดุ้งนะ
ออร์แกนิคโรสแมรี่และออร์แกนิคคาโมมาย

ไปเปิดใจขาวขับรถตกหลุมยักษ์

นะฮะคือเปิดใจสาวขับเก๋งตกหลุมยักษ์นะครับแล้วตำรวจเนี่ยก็เหมือนแบบไปพูดจาไม่ค่อยดีอะ
ทำให้สังคมเขาก็รู้สึกเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ไปชนกับซากยางมะตอยที่อยู่ใกล้กับหลุมท่อระบายน้ำกลางถนนแล้วรถเนี่ยมันเสียหลักฮะ
ถังน้ำมันเนี่ยแล้วก็ยางเนี่ยแตกซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์สองคันตกหลุมท่อระบายน้ำ
พอไปแจ้งความตำรวจก็พูดว่าคุณเนี่ยขับประมาทเอง
เขาทำถนนให้ใช้นี่มันก็บุญแล้ว นี่ นี่ ล่าสุดนะฮะ
น้องคนนี้แหละครับคุณทิตินาถอายุยี่สิบหกปีเป็นผู้โพสต์
ก็เปิดเผยบอกว่า เวลาประมาณสักห้าทุ่มสิบนาที
ขณะที่กำลังขับรถกลับบ้านที่จังหวัดปฐุมธานี
รถเนี่ยมันก็ลอยขึ้นแล้วก็เสียหลักตนเนี่ย
จอดรถลงมาดูปรากฏว่าพบว่าถังน้ำมันและยางเนี่ยแตกนะฮะ
พอมองไปตรงกลางถนนเห็นหลุมท่อระบายน้ำ
เพื่อนที่กลับบ้านด้วยกันก็เลยเดินไปถามว่าล้มนานหรือยัง
ก่อนจะรับคำตอบว่าล้มประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ นาทีแล้ว

หลังจากนั้นตนเองเนี่ยจึงเดินทางไปที่สภบางเสาธงครับ

แล้วก็จะนำไปร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือ
เขาทำถนนให้ใช้กระบุญแล้ว ซึ่งตอนที่ได้ยินนี่ อ้าว
เพราะเงินที่ทำทางหรือว่าสวัสดิการเนี่ยมันเกิดจากภาษีที่เขาจ่ายทั้งนั้นเลย อืม
คำว่าเขาทำถนนให้ใช้มันก็บุญแล้ว เลยคิดว่าบุญจากใคร
บุญจากใครเนี่ย หลังจากที่นำเรื่องมาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก
มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าอยากขอโทษแทนลูกน้องที่พูดแบบนั้น
และได้นัดให้พูดคุยกันกับผู้กำกับในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ อืม
ในส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นผ่านมาสองวันแล้วก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนที่ติดต่อเข้ามา
ตนเองเนี่ยจ้างทนายความแล้วนะเดี๋ยวจะฟ้องร้องหน่วยงานที่ดูแล
ตรงนั้นให้มันเรียบร้อยเอาฟังเสียงสิ
ร้องเรียนไม่ได้หรอกมันเกิดจากความประมาทของเราเอง
ขับรถแบบไม่ดูเองอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็เลยบอกว่า ขวัญก็เลยบอกไปว่า ค่ะ
มันจะเป็นความประมาทของป่านได้ยังไงในเมื่อป่านขับมาช้า
แล้วอยู่เลนซ้ายสุด แล้วตรงนั้นน่ะที่เกิดเหตุอะก็
คือไม่มีป้ายเตือนหรือสัญญาณเตือนเลยว่าถนนชำรุด
แล้วปั่นก็บอกไปว่าเนี่ยมีมอไซค์อีกสองคันอะ
ที่เสียหลักแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสี่คน
เขาก็พูดมาว่า เอ้ารถมอไซค์ล้มก็เรื่องของเขาสิ
ขวัญก็เลยรู้สึกว่าอ้าวมันจะเป็นเรื่องของเขาได้ยังไง
แล้วจะเป็นแบบความประมาทของพวกเราได้ยังไงในเมื่อ
สิ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุคือมันคือทางของทางหลวง
เขาก็เลยบอกว่าโอ๊ยแบบแจ้งความไปก็ไม่ได้เลยหรอกเขาทำถนนดีๆมาให้ใช้ก็บุญแล้ว นั่นไงเห็นไหมล่ะ
ทำถนนดีๆให้ใช้ก็บุญแล้ว เออเออเออ พูดแบบนี้ แถวบ้านเมย์เลย ปัดเรา

เรื่อง หลายเรื่องนะบางเสาธงเนี่ยนะผมก็เคย สมุทรปราการมีเรื่องทุกอาทิตย์อะพูดอย่างนี้ดีกว่า
เนี่ยแล้วใครอยากไหนอยากให้เปิดวาร์ปตำรวจคนนี้
ไม่ต้องกลัวเชื่อได้ว่าเดี๋ยวก็มีคนเปิดวาร์ฟ
วาบอย่างเร็วด้วยนะคะเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์เราเร็วมากจริง
คืนที่เขาทำถนนให้ใช้ก็เป็นบุญแล้ว

ก็เราจ่ายภาษีกันไง มีใช้ก็บุญแล้ว เออ

เมื่อวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ตอนเวลายี่สิบสองนาฬิกาที่ผ่านมา
ทีนี้เนี่ยมันกลับพบว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น
เพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าไอเอ็มโฟร์ที่ว่าเนี่ยคืออะไร
แม้กระทั่งพ่อรถเมย์เองก็เหมือนกันเปิดสิบห้าใช่ไหมคะ
วันที่สิบหกป๊าป๊าไปถึงอ่ารถมันติดในช่องอื่น
เห็นช่องนี้มันว่างดีไม่รู้ว่าคืออะไร
ก็ขับผ่านเข้าไปปรากฏว่าผ่านไปเสร็จโทรศัพท์กลับมา
อะไรคือเอ็มโฟถามหนูหนูก็ไม่รู้ตอนนั้น
เหมือนเคยได้ยินแต่จำไม่ได้ว่ามันคืออะไรบ้าง
ก็เลยต้องเข้าไปเปิดดูจริงมันคือ
ระบบจัดเก็บค่าผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น

แต่ทีนี้การจ่ายเงินเนี่ยด้วยความที่บางทีไม่รู้

ไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยใช้ช่องทางนี้ไม่ได้

เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการจราจร
ติดขัดอยู่ตรงหน้าด่านนี่แหละค่ะ

เพื่อที่จะให้ประชาชนสามารถวิ่งผ่านโดยที่
คุณไม่จำเป็นต้องเบรกถ้าผ่านช่องนี้ไปได้เนี่ย

เพราะว่ามันไม่มีไม้กั้นมันผ่าไปได้เลย

เราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องจ่ายเงินยังไงถูกไหมคะ

ใช่ค่ะทีนี้มันมี

คุณโดนค่าปรับหมดนะคะหมายความว่า
ปกติคุณสามารถที่จะลงทะเบียนได้

พอเวลามันวิ่งผ่านวิ่งผ่านไป

รอบบินปกติเวลาจ่ายจ่ายทุกวันที่๑

ทีนี้เนี่ยถ้าจ่ายเป็นรายครั้งสมมุติว่าเราไป
ระยะเวลาสองวันหลังจากที่คุณ
วิ่งผ่านไปแล้วเข้าวันที่
เมื่อไหร่ถ้าเกิดคุณยังไม่จ่ายเงิน
อันนี้ในกรณีที่เป็นสมาชิกนะคะ

ถอยกลับมาเมื่อกี้ ป้ายเมื่อกี้ ต้องป้ายเมื่อกี้ป้ายป้ายตัวเลข

ตารางตารางตัวเลข ตั้งหัวใหม่แล้วฟีดไว้ไป

ค่าผ่านทางสามสิบบาทโดนค่าเสียหายไปอีกสองเท่า

ในกรณีที่หลังจากนั้นผ่านไปอีกสิบสองวัน

ค่าเสียหายสองเท่าคุณโดนอยู่แล้วถูกไหมคะ

แต่คุณจะมีค่าปรับสิบเท่าเพิ่มขึ้นก็คือบวกอีกสามร้อย

แล้วก็มีค่าปรับอีกสองร้อยบาท
ถ้าเลยสิบสองวันนั้นคุณไม่จ่ายเนี่ย

คุณไม่อาจจะไม่เห็นหรือคุณเผลอเลย

ปรับไปเลย ก็คือ ปรับไปเลยสามร้อยสามสิบบาท

วันผ่านไปสมมุติเรายังไม่รู้เรายังไม่ได้ไปจ่ายเงิน
มีค่าปรับสิบเท่าไปแล้ว ถูก ปรับไปอีกสองร้อย ก็เราไม่รู้อะคนมันไม่รู้อะ ไม่มีการประชาสัมพันธ์อะ
ยังไม่พอนะคะเขายังมีโทษปรับสูงสุดไม่เกินห้าพันบาทด้วย
นู่น ห้าพัน ห้าร้อย สามสิบ ห้า พันห้าร้อยสามสิบ ผ่อนรถหรือใช้ถนน
ถนน ผมขอให้คุณใช้คำว่าถนน

คือหลายคนก็จะบอกแบบนี้แหละค่ะว่าเฮ้ยประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มาเนี่ยหลายคนยังไม่รู้
แต่โดนค่าปรับก็คือตอนแรกนี่ใช้คำว่าอนุโลมนะคะเขาบอกเขาอนุโลม
ให้แบบว่าไปจ่ายภายในสองวันเนี่ย
ก็คือจริงถ้าตอนนี้จะต้องจ่ายเนี่ยก็คือจะต้องไปจ่ายผ่านทางเว็บไซต์

ถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับเขา
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปลงทะเบียนเป็นสมาชิกปกติมันจะตัดผ่านบัตรเครดิตได้
แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่า มันนำร่องมารอบนี้สี่ด่านเนี่ย
ก็จะมีธัญบุรีหนึ่งธัญบุรีสองทับช้างหนึ่งทับช้างสอง
พอมันเกิดขึ้นมันกลายเป็นว่ารถมันติดอยู่หน้าด่านเพราะคนสงสัย
เข้ามาถึงปุ๊บเอ้ยช่องนี้ผิดทำไงดี
ทำให้กลายเป็นว่าอ้าวคนก็จะไปออกันเบี่ยงรถไปเบี่ยงรถมารถก็ติด ใช่ตอนนี้คือกลายเป็นว่าการจราจรติดขัดหน้าด่านมากกว่า อะไรอย่างนี้
สิ่งที่เป็นจุดประสงค์หลักที่คุณอยากให้เป็นอยู่
น้ำเอ้ยเอาป้ายแผ่นแรกขึ้นมาสิโชค ดีของคนไทยอะเนี่ย

เดี๋ยวป้ายป้ายป้ายแรกที่เองขึ้นอะ เอาขึ้นมาที่หน้าจอใหญ่

แก้ปัญหารถติดบนทางด่วน
คุณศักดิ์สยามนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม

เริ่มใช้งานจริงในปีหกสี่ฮะ

อันนี้ถามว่าดีไหมมันดีนะ
แต่ต้องประชาสัมพันธ์ ถ้ามันทำเสร็จแล้วมันดีจริงๆ
แต่คุณต้องประชาสัมพันธ์ให้มันชัด

วันนี้การประชาสัมพันธ์เนี่ย อ่อนมาก

พอสมมุติวันที่สิบหกเข้าไปเขาโทรมาหาเลย

เขาจะมีให้กรอกเลขทะเบียนรถ

มันจะขึ้นเลยว่าคุณมีค่าใช้จ่ายที่ต้องค้างชำระจ่ายเท่าไหร่

ฉันจะต้องเข้าไปจ่ายบางทีเลยไปสองวัน
ปรากฏโดนค่าปรับไปสิบเท่า

ใช่คุณหลุยสก๊อตบอกว่า
ออกมาพูดบอกว่าผมเป็นคนนึงที่ใช้บริการเอ็มโฟร์ครับ

ผมก็เลยตัดสินใจเลือกวิธีวิ่งก่อนแล้วค่อยจ่าย
สรุปไม่คุ้มเพราะว่าต้องจ่ายค่าผ่านทาง

แล้วก็กลัวโดนวงเล็บคดีอาญา

ก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบบาทบวกค่าน้ำมัน

ถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ฝากเขียนมาได้เลย
คือหลายคนก็คือเจอเหตุการณ์ตรงนี้

ถ้าเปิดสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยเราแบบเอ้ย
ประชาสัมพันธ์โคมโคมทุกคนเข้าใจ
ก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่จะต้องมานั่งเสียค่าปรับ
คือถ้าสมมุติตอนนั้นบอกชัดเจนเลยว่า
วันไม่จ่ายเสียค่าปรับ

คุณต้องอย่าไปคิดว่าคนที่ขับรถเนี่ย

เป็นคนไม่มีสตุ้งตังก็มี
อันนี้มัน ผ่อนรถได้อะ นึกออกมาแล้วคุณไปโดน ค่าปรับอย่างเงี้ย
โอ้โหมันสูงมากแล้วบางคนเขาไม่ได้รู้เรื่อง

มันอ่อนมากมันแบบมันไม่รู้จริงคือเราไม่
บางคนไม่รู้เลยอะมันมีอะไรเอาเห็นอะกูก็เข้าไปละพอ ผ่านไปแล้วอ้าวแล้วกูโดนได้ยังไง มาจากไหน ใช่
เดี๋ยวเขาบอกว่าบุญเท่าไหร่แล้วที่ทำไม่ใช้ ก็เมื่อกี้ถนนเขา อุ้ยตายแล้ว
พูดเลย ถนนเมื่อกี้ตำรวจเขายังบอกเลยว่าบุญเท่าไหร่ก็ทำทำให้ใช้ แล้วเอ็มโฟนบุญ แต่ถ้าสมมติ

ไปเลยเพราะว่าเขาแบบความเร็วเท่าไหร่ร้อยยี่สิบใช่ป่ะ
ก็คือเร็วที่สุดปกติมัน๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง

มันต้องไปถ่ายรูปรถใช่ไหม มันจะมี
ต้องสมัครแอปถ่ายอะไรอย่างนี้ต่างนานาอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าถ้าผ่านทางเว็บไซต์เนี่ยค่ะจะต้อง
จะต้องถ่ายรูปรถของตัวเองนะคะ
แล้วก็บัตรประชาชนอย่างนี้

ง่ายกว่าเหมือนแบบลงไม่เท่ากัน

คือถ้าผูกกับแบบบัตรเครดิตอย่างบางคนเนี่ย
ถ้าถามกรณีว่าแล้วถ้าสมมุติเราลืมจ่ายล่ะ

ว่าเนี่ยถึงเวลาที่คุณจะต้องจ่ายเงินแล้วนะ

เขาก็จะเตือนอีกว่าใบแจ้งหนี้มาแล้วนะ

ก็จะโดนค่าปรับต่างตามมา
ก็เป็นซะแบบนั้นนะคะ นี่นี่นี่ คุณอุ๋ยคำ เยอะมากเลย
ส่งมาแล้ว คุณอุ๋ยคุณอุ๋ยภาคภูมิเขานั่งดูเราอยู่พอดี อุ๋ยคำก็วิ่งเหรอคะพี่อุ๋ย
เราต่อหาเขาได้ไหม อะต่อหาให้คุณอุ๋ยอธิบายสิ อะโอเค ได้ อะพี่หนุ่มเล่าก่อนกำลังขอ
คุณอุ๋ยส่งมาบอกว่ารายงานข่าวจากกรมทางหลวงนะฮะ
ชี้แจงบอกว่ากรมเองเนี่ยได้ทราบ
ประเด็นปัญหาการใช้ระบบ

ผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น
คือตอนนี้เนี่ยนะครับ

ได้รับทราบปัญหาของคนที่เป็นสมาชิกแล้วก็

และผู้ที่ไม่สามารถชำระเงินในเวลาที่กำหนด

เมื่อรวบรวมข้อมูลทุกรายการเสร็จสิ้น

เป็นกรณีนะใช้คำว่ารายกรณี

อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเดือนตุลาคมปีหกสี่

ให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่

ซึ่งวัตถุประสงค์ของการนำระบบดังกล่าวมาใช้

ได้สะดวกมากขึ้นจากเดิมที่ต้องชะลอเพื่อชำระเงินทันทีที่หน้าด่าน
ต้องลงทะเบียนก่อนใช้งานและต้องไม่ลืมชำระเงินภายในสองวัน
เพื่อไม่ให้เกิดการคิดค่าปรับเกิดขึ้นอีกด้วย
ส่วนผู้ที่ไม่ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกสามารถเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของกรมเพื่อชำระเงินได้เลย
ให้กับผู้ใช้ในครึ่งชั่วโมง
อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากนี้กรมเนี่ยจะเพิ่มการประชาสัมพันธ์

ก็ต้องจ่าย ห้าพันหกพันก็ต้องจ่าย เดี๋ยวเขาจะ
ดูเป็นราย ก็เดี๋ยวเขาบอกเขาจะดูเป็นรายไปเป็นรายไปว่าอย่างนั้น
แต่จริงเดี๋ยวนะคะถ้าเปิดตั้งแต่ที่ตามระบบคือสิบห้ากุมภาวันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่เกินสิบสองวันก็ยังน่าจะไม่ได้โดนไปถึงที่บอกว่าจะต้องมีจ่ายห้าพันนั่นน่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้ก่อนให้ปิดบริการอย่างเป็นทางการวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์

ปิดว่ะเปิดสิบห้ากุมภาพันธ์ล่าสุดเพิ่งเปิด

เพราะว่าวันนี้คุณคุณก๊อตคุณก๊อตคนที่โดนจริง

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับพี่หนุ่มคุณมดดำสวัสดีครับน้องรถเมย์

ได้ยินไหมครับพี่หนุ่มคุณมดดำน้องรถเมย์

ไม่เข้ามาในสตูนะตอนนี้ เห็นไหม ได้ยินเสียง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับคนโดนห้าพันล่ะ

แล้วก็จากค่าปรับที่เขาตั้งกฎเอาไว้อีก
มันหนักเกินไปสำหรับทุกคนหรือเปล่า
เขาบอกว่าเจตนารมณ์ของพวกเขาเนี่ยชัดเจนนะฮะ

คงไม่ร้องร้องเรียนขอเงินคืน

บางคนบอกว่าถ้าสมมุติมันเป็นหลักหมื่นล่ะ
ถ้าสมมุติสองครั้งเป็นหมื่นเราจะทำยังไง
ซึ่งวันนี้คุณก๊อตก็เขียนไว้ค่อนข้างจะยาว
พอสมควรไปดูในก๊อตก๊อตจิรายุอะ
ในระบบเขามีเขียนด้วยนะคะว่าแบบ
บางอันเนี่ยขอกรณีที่แบบจะเรียกเงินคืน
กรณีที่บางทีเนี่ยป้ายทะเบียนมันไม่ชัด
หรือว่าป้ายมันเลือนลางผิดรุ่นผิดสีผิดคัน

ซึ่งคุณก๊อตจิรายุบอกว่ามันถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด
แม้จะพยายามแทรกทำให้เหมือนกับความเป็นความผิดพลาดทางเทคนิค
แน่นอนว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อไปคือการโยนความผิด
ให้กับคนที่ไม่ได้รับข่าวสารอะไรอย่างเงี้ย

พี่อ๋อมสกาวใจก็เหมือนกัน
ขนาดแต่ละคนเนี่ยที่เขาใช้แอปพลิเคชันโอนเงินยังไม่รู้กันเลยอะ
ไม่หรอกผมกังวลแค่คนที่ ไม่รู้อะ เปิดยัง

ถึงจะเห็นว่าจริงเขามีเว็บไซต์เป็นเรื่องเป็นราวมาหมดทุกอย่างเลยนะคะ

คัญสำคัญมาก บางทีไม่ไม่ถึง อืม อะพี่อุ๋ย เนี่ยนะฮะ คุณอุ๋ยมายังคุณอุ๋ย ขอลองทักพี่อุ๋ยสักรอบได้ไหมคะ

ว่าเดี๋ยวจะเป็นเคสบายเคสเพราะว่าหลายท่านที่บอกว่าประสบปัญหาก็คือพอเขาผ่านไปหนึ่งคือไม่รู้

พี่พูดกันถูกแล้วใช่ไหม ถูกต้องฮะถูกต้อง
สก๊อตก็เจ็ดร้อยกว่าบาทเพราะว่าระบบมันไม่มันจ่ายเงินไม่ได้
มันก็มีการซ้ำซ้อนคิดค่าปรับอะไรพวกนี้

ถามว่าดีไหมมันก็มันก็น่าจะดีสำหรับการที่จะทำให้รถที่แบบต้องการแบบไปสุดเลยใช่ไหม
แต่ว่าการการประชาสัมพันธ์หรือการบอกกล่าวก็อย่างที่เราได้คุยกันเหมือนที่พี่หนุ่มบอก
ถ้าคนไม่รู้แล้วมันไปแล้วไปแล้วเข้าไปแล้วเอ้าไปแล้วทำยังไงต่อวะเนี่ยอะไรพอไม่ไม่รู้ตัวแล้วมันก็ต้องไปไปเสียค่าปรับย้อนหลังพวกนี้นะซึ่ง
ก็จะจับทะเบียนรถไว้แล้วก็รอไปเรียกเก็บอีกทีหนึ่ง
ครับวันนี้วันนี้มีข่าวนี้ไหม เนี่ย

ยรัฐนิวโชว์ไม่ต้องเล่าแล้ว เออเออโอเค

นี้ ใช่ไหมนครนายกนี่ก็กำลังเข้มข้นนะพี่หนุ่ม
ใช่โอ้โหนี่ก็สาวกันได้เยอะเลยตรงนี้ อ่า

ยังพี่หนุ่มยัง ยังนะโอเค ได้ครับเดี๋ยวรอดู ครับ

ลูกค้าการประกาศปรับราคาเมื่อทิศทางของราคาหมูมันเริ่มปรับตัวลงแล้วนะแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นหมูทอดเจ๊จงจึงปรับราคาอาหารลงฮะทั้งแบบกับข้าวลดลงบาทถึงสองบาทข้าวหมูทอดแบบถุงจากยี่สิบหกบาทเหลือยี่สิบห้าบาทนะส่วนแบบที่ใส่กล่องเวฟจากสามสิบเก้าบาทเหลือสามสิบเจ็ดบาทก็สองบาทเนาะหมูทอดแบบกิโลเนี่ยเขาลงให้สิบบาทเลย เดี๋ยวนะขอโทษนะคุณมดดำพูดนะเมื่อกี้เสียงมันสะท้อนเหมือนมันแอคโคกันใช่ไหม
ไม่มันเหมือนกับเสียงมันแหลบกันพอเราใช้อันนี้แล้วแต่ว่าทางทางทางข้างล่างเขาไปเปิดเสียงอุ๋ยด้วยไง
เออมันเปิดเข้ามาในในสตูด้วยแล้วก็ฟังจากโทรศัพท์ด้วยมันก็เลยเสียงมันก็เลยหลับ ซ้อนกัน ขออภัยด้วยนะฮะ ผมพอดีผมไม่ได้ยินในนี้จริงๆ อะ เชิญครับเรื่องหมูต่อ เหมือนเอ็กโคกันอ๋อ ฮะ นะ
เอาละฮะจากเดิมเนี่ยตอนนี้ก็เหลือสองร้อยเก้าสิบบาทนั่นแหละเพราะฉะนั้นเจ๊จงราคาหมูเขาเริ่มปรับอาจจะเป็นต้นแบบของร้านอาหารหมูกระทะเอยหรืออะไรที่มีเมนูหมูทั้งหลาย
วันนี้หมูลงตอนนั้นคุณขึ้นประชาชนเข้าใจแต่วันนี้ หมูลงแล้ว ลดราคาสักนิดไหม เจ๊จงเป็นคนเริ่มต้นก่อนเลย เจ๊จงก็เลยปรับราคาลงมา
แต่วันนี้เขาเข้าใจนะหมูขึ้นแต่น้ำมันพุ่งน้ำมันพืชก็หมูลงแต่อย่างอื่นขึ้นละ จริง น้ำมันพืชขึ้น วันนี้คือแบบเครื่องอุปโภคบริโภคทุกอย่างแพงหมดเลย เนาะก็ติดตามกันปลาแซลมอนใครที่แบบว่าเขาบอกปลาแซลมอนตอนนี้คือไม่รู้อะไรเกิดขึ้น เรื่องโลจิสติกเรื่องเออการขนส่งบางคนก็บอกไปขึ้นไก่ ชิ้นไก่แต่ละชิ้นก็ อืม ค่ะ หรือ เขาบอกปลาแซลมอนแพงขึ้นเท่าตัวหนึ่งแต่มัน
ก็ไม่ได้กระทบวงกว้างมันเฉพาะสำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นอย่าง เดียว นี่ ไงเหล้าเบียร์เตรียมจะเพิ่มขึ้น ห้าบาท เหล้าเบียร์ขึ้นเพิ่มขวดละห้าบาทค่ะ น่าจะ อะโอ เคนะเดี๋ยวพักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพระเอกฮอตคนล่าสุด อืม
โอเค เดี๋ยวเขาตะโกนด่าอาเฮียอีกหรอก ไม่เอานะ

บาโนบากิไปหาซื้อได้นะฮะตามวัดสัน

มาแรงในแวดวงไฮโซที่ข่าวเมาส์เนี่ยเขาเมาส์กันจนสนุกปะ

เป็นเรื่องราวของพระเอกรูปหล่อที่กำลังมาแรงคนล่าสุด
ถ้าเมื่อก่อนพูดจานะพูดชื่ออาจจะไม่มีใครรู้จัก อืม
แต่ตอนนี้เขาดังใหญ่แล้วบอกปุ๊บรู้จักปั๊บ
ไฮโซกวักมือเรียกมานั่งฟังเรื่องราว
ของพระเอกรูปหล่อคนนี้เบื้องหน้าเนี่ยก็เป็นนุ่มนิสัยหล่อดีคารมดีกวนนิดเทอร์เลนส์หน่อย
จึงถูกแฟนคลับเป็นที่สุดถูกใจอะถูกใจแฟนคลับที่สุด
แต่เบื้องหลังเนี่ยฮีนั้นฟังแล้วไม่อยากจะเชื่อว่าเพราะมีไฮโซหนุ่มใหญ่
คนดังคอยเลี้ยงดูอยู่เปย์ทุกอย่างให้รวมไปถึงประเคนแบรนด์เนมให้กับพระเอกถ่ายรูปลงโซเชียลบ่อย
เขาอาจจะเป็นพี่น้องถูกชะตากันหรือเปล่าแล้วก็รักใคร่เมตตา
แล้วก็สนับสนุนกันเหมือนดารานุ่มเขาชอบมีกัน
แต่งานนี้แก๊งไฮโซยืนยันนอนยันตีรังกายันพร้อมกับยื่นยื่นหลักฐานเป็นภาพประกอบบอกเล่าว่า
ไฮโซขอให้พระอวยพรพระเอกรูปหล่อดังแล้วอย่าทิ้งพี่ชายสายเปย์คนนี้นะคะ

คุณให้มาเกาขาส่งซิกส่งซิกหนูเหรอ?
เปล่าฉันคุยกับเขามาแล้ว

ก็ไอ้แก๊ปแก๊ปคนที่อยู่กับมาร์คทาวีนเนี่ยเลี้ยง

บางทีบางทียูโรคือผู้จัดการของยูโรอะ

ที่ซึ่ง สามีชั่วคืน ที่เคยไปกับแม่หนิงด้วยปะ อ๋อ ที่ เออ เจอเธอน่ะ
แต่ลูกหนิงคือไอ้เข้มถูกต้องไหมเนี่ยที่แบบว่าเป็นชินโชธ

ก็คือชินโชธเป็นผู้จัดการยูโรเสร็จแล้วรู้จักแก๊ปแก๊ปคนที่อยู่กับมาร์คทาวินอะ
แก๊ปแก๊ปแกกินกับยูโรหรอเปล่าแม่หนูอะเอาชุดไปให้น้องเขาใส่ถ่ายไอจีหลังยูโรก็คือ

แต่ไอ้แก๊ปเนี่ยมันตัวตัวเท่ากับยูโรเสร็จแล้วผู้จัดการดาราคนนี้เวลาจะไปเอาชุดน่ะก็ไปเอาที่แก๊ปมาให้ยูโรใส่ แค่นั้นเอง
เนี่ยคือคุณนี่มันเป็นคัมภีร์ของวงการบันเทิง
คือ คุณรู้ทุกเรื่องของวงการบันเทิงพูดจริง
เออคือไอ้แก๊ปมันก็มีผัวเป็นหมอ

อืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออืออือ
ถ่ายไอจีกันเล่นกันอะ ถูกป่ะ ต่อค่ะคุณหนุ่ม ปิดเบรกปิดเบรกปิดเบรกก่อนปิดเบรกก่อนเดี๋ยวจะจบแล้วรายการ

มันจะมีสักกี่คนเนี่ยที่โฆษณาแบบว่าเกี่ยวกับหนังหน้าเนี่ยนะ
ทั้งอะไรนะบาโนบากิใช่ไหมค่ะแล้วก็มาเซวาเซรั่ม
เนี่ยเดี๋ยวมีเซรั่มอีกเธอเดี๋ยวเบรกสองมีเซรั่มอีกเธอ
คุณนี่มันคุณนี่มันเต็มอิ่มจริงนะ
หนุ่มฉันไม่ได้เหมือนเธอค่าตัวฉันน้อยนิดค่าตัวเธอเยอะแยะ
ไม่เกี่ยวหรอกคุณโอ้โหคุณรับทีแบบ แต่มันใช้ดีจริงๆเธอเซวาก็ใช้แบบเออ
บำรุงทุกอย่างแต่ถ้าสมมุติเอาจริงในระหว่างวันคือสมมุติหน้าละละ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะคือใช้เซวาเปิดหน้าก่อน

ยังมันยังไม่เข้าก็คือแดงพระขนงเดี๋ยวค่อยมาว่างๆเขาโปรโมทให้ไปดู
หนังหนังดีมากเลยนะไม่ดีอยู่อย่างเดียว คือ
ป๋องเล่น ไอ้ป๋องกพลเล่น เห็นพายเรืออย่าเรียกว่าเพื่อนไม่อยากคบ ป๋องเล่นด้วยเหรอ เพื่อนป๋องพี่เหรอคะ ไปแล้วครับสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ไม่ สวัสดีค่ะ สดกว่าไทย